เต้นพี่เต้นณัฐวุฒิใสยเกื้ออยู่ไหน ครับ
มีคนเขาประกาศตามหาผ่านทางโซเชียล
เพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อไทยนะ
เชิญพักไหนต่อพักไหนมาคุยโดยเฉพาะพักทหาร
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยถามไงว่าพี่เต้นอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ครับผมยังเป็นเสื้อแดงคนเดิมนี่แหละครับ ครับ
คุณนัทธวุฒิสายเกลือผอครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็ออกมาโพสต์
แล้วก็บอกว่าเชื่อด้วยหัวใจเลยนะว่าเพื่อไทยกำลังพยายามอย่างที่สุด
ที่จะฝ่ากับดักอำนาจตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
ใครลองมาทำเนี่ยจะรู้ว่าคุณเต้นใช้คำนี้เลยมันโคตรยาก
เงื่อนไขไม่ใช่จะฝ่าด่านไปง่ายนะ
แล้วหลังจากเลือกตั้งเสร็จเนี่ยผมก็ได้ออกคุยกับสวที่รู้จักที่หาเสียงให้พิธา
เรื่องแบบนี้นักเลงเขาไม่พูดกันแต่บางทีก็อยากบอกว่าคนเพื่อไทยหัวใจมันมี
ทีนี้คุณผู้ชมคือเขาบอกว่าสถานการณ์มันซับซ้อนนะ
ตอนนี้๑๔๑เสียงก็ทุกโหวตไม่เคยบิดพลิ้วเลย
ถ้ารวมเสียงสวได้คุณพิทาเป็นนายกตั้งแต่รอบแรกแล้ว
แล้ว บอกด้วย นะว่า เพื่อไทย ถือว่า เป็นพรรคที่ ถูกกระทำมากที่สุดใน ประวัติศาสตร์ การเมือง ไทยเลย เมื่อเพื่อไทยถึงเป้า หมาย แลน สไลด์ พลเอกประยุทธ์ก็ถึงแก่กรรมใน ทันใด
ครับ คนที่ติดตามการเมืองนะก็บางคนคาดหวังว่าคุณเต้นจะออกมาคัดค้านการที่พรรคเพื่อไทย
จะไปจับมือกับพักอื่นหรือว่าจะไปอยู่กับคั่วอำนาจเดิมอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าคุณเต้นดันโพสต์ออกมาในลักษณะเข้าใจพักตัวเอง
คือบอกว่าสถานการณ์มันยากไงแล้วคุณเต้นก็บอกว่าผมยังอยู่ที่บ้านผม
ยังยืนอยู่ที่นี่ยังเคียงข้างล้มลุกลุกคลานกันมา
แล้วถึงวันที่มันไม่ใช่ ไม่ต้องถามไม่ต้องตามหานะ ครับ

คุณเต้นบอกหลายคนถามผมว่าทำไมยังไม่ออกจากพัก
เพราะตอนนี้สถานการณ์พักมันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้
แต่คุณเต้น ยืนยันว่า เข้าใจพักเพื่อไทยตอนนี้ โห่ร้อง ดัง
คุณก็ทางเพื่อไทยเองเขายืนยันไงคะว่าสองวันที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์
แต่ละพักทั้งห้าพักที่เรียกมาไม่ได้คุยเพื่อร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ
แต่คุยเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
การบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปพูดกันในที่ประชุมทั้งแปดพรรค
หมอชนน่านเข้าพักได้แล้วนะตอนเช้า
หลังจากเมื่อวานเนี่ยเหมือนต้องวิ่งหนีเหมือนกัน เขาน่าจะ
ทำความสะอาดแล้วไหม เออใช่ขึ้นรถไปเลยนะคะมีภาพออกมาด้วย เมื่อวานวิ่งหนีแป้ง
ทีนี้เนี่ยก็มีการถามถึงสวด้วยนะคะ
ทีนี้หมอชนน่านบอกว่าสวมีการประสานไปเหมือนกัน
แต่ผมไม่ได้ประสานเยอะนะเพราะผมต้องประสานสอหลายท่าน
แล้วก็เห็นบอกว่าหลายท่านเขาไม่ยึดว่าใครจะเป็นนายก
แต่เขายึดหลักการนั่นแหละก็ตามที่มีการบอกกันไป
เดี๋ยวจะต้องคุยให้ชัดเจนให้เสร็จก่อนประชุมวันพรุ่งนี้
แล้วที่มีการเสนอกันมาเป็นแนวทางบอกว่าให้รอไปสิบเดือนไหม
ให้สอบใช่ที่หลายคนพูด
สวเองก็ออกมาแล้วก็มีบางท่านออกมาให้ข้อแนะนำ
คือบอกว่าที่รอไปสิบเดือนก่อนไหมสวหมดอำนาจปีหกเจ็ดก่อนไหม
อันนี้มีคนทักหมอชนน่านบอกว่ารอสิรออย่าเพิ่งรีบจัดตั้งรัฐบาล
หมอชนนั่นก็บอกนะคะที่ว่าจะให้สวหมดอำนาจข้อเสนอนี้
หมอชนน่าบอกได้รับการวิพากษ์วิจารณ์นะ
ว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือเปล่า
ถ้าเป็นไปตามนี้ก็จะรับฟังดำเนินการ
แต่ระบบรัฐสภาอย่าลืมเรามีหนึ่งเสียงชนะสองเสียงไม่ได้
เสียงข้างมากแทนที่เราจะทำได้กลับไม่ได้
ก็เป็นการส่งเสริมอำนาจที่เราไม่ต้องการ
แล้วก็หมอชนน่านนะคะมีการพูดถึงประเด็นนะคะที่บอกว่า

ไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลร่วมจัดตั้งรัฐบาล

เดี๋ยวจะต้องเอาไปสรุปกันว่าเราจะทำอะไรยังไงต่อ
ถามย้ำหากพักเพื่อไทยและพักก้าวไกล
หมดปัญหาปลดปัญญาเขาใช้คำนี้นะ
หมดปัญญาในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วไปต่อไม่ได้
จะให้พักอันดับสาม พักอันดับสามคือใครคะ
ภูมิใจไทยไง ใช่ค่ะก็หมอชนนั่นก็เลยบอกว่า

ที่จะเปิดช่องทางให้รัฐบาลเสียงข้างน้อย
แต่ก็ต้องรอผลสรุปของการประชุมแปดพรรคร่วมก่อนค่ะ ครับ

ขอจับมือกันไปสิบเดือน
แต่ถ้าเสียงข้างมากใน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เขาเขาไม่ยอม
แทนที่เราจะได้ตามที่เราได้นะครับ
มันเหมือนเราไปส่งเสริมมอบอำนาจให้
ในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าไม่อยากทำ
ข้อแทรกซ้อนมาเกิดเกิดขึ้นได้ตลอด
อันนี้คือผลกระทบด้านด้านการเมืองนะที่จะคาดการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นได้
เราคิดแบบโลกสวยไม่ได้ในมุมการเมืองมันมีหลายมิติครับ
ก็ต้องเอามาประกอบมาคิดกันว่า
เกิดถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราแพ็คกันแน่นอยู่อย่างนี้เนี่ย

เขาก็มีวิธีคิดประเทศก็เป็นเจ้าของเขาก็เป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
นี่แหละฮะก็บอกอีกสองเรื่องที่สำคัญนะ
นักข่าวถามนะครับว่าตกลงแล้วจะจับมือกับพักสองลุงหรือเปล่า
หมอชนน่านบอกว่า ถึงเวลาก็จะมีคำตอบชัดเจนชัดแน่นะครับ
ส่วนที่สวบางท่านอาจจะมีข้อเสนอว่าเลื่อนการโหวตนายก
รอบสามนี้ออกไปไหมนะครับหมอชนน่านบอกก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมวิปสามฝ่าย

อย่างที่คุณอาริยาได้นำเสนอไปตั้งแต่ต้นรายการนะ
คุณชัยธวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเหมือนกัน
คือโทรศัพท์แล้วก็ให้สัมภาษณ์นี่แหละ
พูดถึงเรื่องที่เอ๊ะหลังจากนี้จะยังไง
เพราะว่าคุณชัยธวัฒน์เองบอกว่าก็ต้องรอดูท่าที

เพื่อไทยกับ กับก้าวไกลได้คุยกันก็คือ การบ้านที่เพื่อไทยต้องไป รับเงื่อนไข
หรือว่าข้อปัญหาหรือสิ่งที่สวเขาไม่ชอบอกชอบใจ
กับการแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
เขาไม่ชอบใจตรงไหนรายละเอียดเป็นอย่างไร

ถ้าเพื่อไทยคุยกับสวมาเรียบร้อยแล้วเอามาบอกก้าวไกลหน่อย

เดี๋ยวขอดูรายละเอียดจากการที่เพื่อไทยไปคุยกับสวก่อน ค่ะ
ฟังเสียงของคุณชัยธวัฒน์แล้วกันนะฮะ
ถ้าเกิดทางสวนะครับที่เพื่อไทยไปคุยแล้วมีข้อเสนอ
เรื่องนี้เราก็คงรอฟังว่ารูปธรรมรายละเอียดจะเป็นอย่างไร
หมายถึงเราก็พร้อมที่จะปรับ
ต้องฟังต้องต้องฟังข้อเสนอก่อนนะครับ
เราเคยยืนยันมาหลายครั้งว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างนะ
สุดท้ายหลายพรรคการเมืองก็พูดออกมาชัดเจนว่า
ยังไงก็จะไม่ร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
มีอุดมการณ์และวิธีการทำงานการเมืองที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้ก็

นี่แหละฮะการพูดคุยกับสวของเพื่อไทยเนี่ย

พอเป็นรูปธรรมเนี่ยก็ก้าวไกลจะพิจารณาต่อวันนี้นะครับ
ก้าวไกลเองก็จะมีการประชุมสอสอของพักผ่านทางออนไลน์

รวมถึงการจะถอยหรือไม่ถอยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับ
แล้วก็มีคำถามว่าเหมือนมีเกมบีบก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้าน

ไม่แปลกถ้าเกิดจะมองแบบนั้นแต่ว่าจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด
อันนี้คือคุณต่อมชัยธวัฒน์บอกมานะคะ